มีเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยครับคุณผู้ชมเคยว่ายน้ำในสระไหม
สระเนี่ยมันจะมีเหมือนท่อนะไม่ว่าจะเป็นท่อดูดหรือท่อพ่นน้ำหรือท่อน้ำผุดอะไรเนี่ยนะ
บางทีมันเป็นระบบกรองในสระน้ำเองใช่ไหมคุณ
แต่ทีนี้มีเด็กคนหนึ่งคุณมือไปติดอยู่ในท่อในสระว่ายน้ำเลย
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือนานเกือบสามชั่วโมงกว่าจะเอามือเด็กน้อยออกมาได้นะครับ
โอ้โหนี่ออกมาได้แล้วแต่กว่าจะออกได้คุณเด็กเนี่ยแขนแดงหมดเลย

ไปติดอยู่ตรงท่อในสระว่ายน้ำแบบนี้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่ต้องทั้งทุบกระเบื้องออกนะ
แล้วก็ค่อยที่จะตัดท่อออกมานะ
คุณอันนี้มันเหมือนกับเป็นท่อที่แบบดูดน้ำไปกรองไปอะไรในสระใช่ไหม

เขาจะเอาอะไรไปแห่นะเอามือเข้าไปแห่แบบนี้

เป็นเด็กชายชาวจีนคุณอายุหกขวบ

อภัยเด็กหญิงฮะเด็กหญิงชาวจีนอายุหกขวบฮะ
คือเป็นนักท่องเที่ยวครอบครัวนักท่องเที่ยว

เป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างบริบูรณ
พัทยาเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงชาวจีน

แขนมันติดท่อในสระว่ายน้ำที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
โดยเด็กอยู่ในสภาพท่อนแขนข้างซ้าย

สำหรับการดูดน้ำเข้าเครื่องกรองสระน้ำ

ประคองไว้แล้วก็ปลอบลูกสาวตลอดเวลา
ส่วนเด็กหญิงคุณร้องไห้ตลอดเวลา
เพราะกลัวไม่รู้เจ้าหน้าที่เขาทำอะไรบ้างนะครับ
กู้ภัยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
ต้องให้ทางรีสอร์ทปล่อยน้ำในสระ
กว่าครึ่งสระแล้วเห็นไหมน้ำมันไม่มีแล้วนะครับ
ส่วนจะใช้สว่านเจาะไฟฟ้าเจาะปูนรอบท่อ
เด็กก็ตกใจกับเสียงสว่านอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ยกแขนของเด็กหญิงออกมา
แขนแล้วก็ทั้งท่อส่วนหนึ่งด้วย
ท่ามกลางการลุ้นของทุกคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการช่วยเหลือเด็กสามชั่วโมง

คิดดูเด็กอยู่ในภาวะแบบนี้สามชั่วโมง
เออจากนั้นส่งตัวเด็กหญิงไปโรงพยาบาล

ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากท่อดูดน้ำเข้าเครื่องกรองของสระ

เด็กเนี่ยก็เห็นอะไรที่เป็นรูในสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะ
เอามือไปแห่เอาแขนไปใส่นะครับปรากฏว่า
มันถูกแรงดูดของปั๊มเครื่องกรองด้วย
ทำให้ดูดแขนของเด็กเข้าไปติดคาอยู่ในท่อดังกล่าวด้วยนะฮะผู้ใหญ่อย่างเราเวลาว่ายน้ำถ้ามีไอ้ดูดดูดหรือพ่นๆอะไรแบบนี้เรายังชอบ
เอาตัวไปอังเลยให้มันดูดให้มันพ่นสนุกดีอะไรอย่างนี้เด็กเขาก็เห็นแบบนั้นเขาเลยเอามือเขาอุ้ย ดูมือน้อง
เจ็บน่าดูลูก โอ้โห
ต้องไปตรวจกระดูกด้วยนะเนี่ย มือบวมมากนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่ต้องดามไว้ไม่ให้มือขยับขยื่นเคลื่อนไหวเลยนะคะ

การดูแลสระน้ำของรีสอร์ทหรือเจ้าของสระน้ำต้องระวังด้วยนะครับ
ต้องมีตัวตะแกงมีอุปกรณ์อะไรให้ดีเลยนะคะ